คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวสารกันในสถานการณ์แบบนี้

มันทำให้รู้สึกแบบจิตใจมันดิ่งดาวลงมา
เพราะฉะนั้นผมมีวิธีนะฮะที่จะทำให้คุณคลายเครียดจากการติดตามข่าวสารทำอย่างไร
ครับคุณผู้ชมครับโควิดเนี่ยมันทำให้คนเครียดนะ เครียดแบบเพิ่มขึ้นเท่าตัว คือมีรายงานนะครับจากทางภาครัฐเลยว่ามีคนเนี่ยโทรมาที่สายด่วนกรมสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะเครียดจริงๆไม่รู้จะหา จริงโอ้โห
ทางระบายกับใครพูดคุยกับใครกันดี แน่นอนฮะการคลายเครียดที่ง่ายที่สุดทำไงรู้ไหมหัวเราะ ค่ะ ยังไงทำยังไงคะ เดี๋ยวค่ะบางทีสถานการณ์เราก็หัวเราะยากนะคะคุณชนะ
มันก็ต้องพยายามบีบออกมาแต่สำหรับน้องใบตองง่ายมากใช่
สักพักหัวเราะได้ตลอดทั้งวัน สองสามคุณคะดิฉันไม่ได้เป็นไบโพล่านะคะ
แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่านายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชโคศกกรมสุขภาพจิต
กระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบายว่าข้อดีของอารมณ์ขันนะมันจะช่วยดึงให้เราเนี่ย
ออกจากความรู้สึกด้านลบได้ดีระดับหนึ่งส่วนในแง่ของปฏิกิริยาทางร่างกาย
อันนี้ต้องรู้เอาไว้นะเวลาเราเครียดมาก
สมองเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่ต่อมหมวกไต เอาแล้วถ้าเราไม่ใส่หมวกอะ
อะก็จะไม่มีหมวกไตก็จะส่งไปที่ไตอย่างเดียวไว้ไม่เกี่ยวอะไรกับต่อมหมวกไตอะไรอย่างนั้น
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่อวัยวะด้านในก็คือต่อมหมวกไตของเรา
แล้วจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมามากกว่าปกติ

มันไม่ดีมันไม่ดีกับร่างกาย

ผมเครียดมากผมเลยจ้าแก่เร็วไปหน่อยจะบ้าเลยน้องใบตอง
เรื่องของเรื่องอยากให้ทุกคนมีความสุข

คือถ้ามีความสุขแล้วมันจะชะลอการหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา
งานนี้ผมมีวิธีมาจากคุณหมอเพราะคุณหมอเขาเล่ามาอีกทีนึง
นายแพทย์อภิชาติบอกว่า เทคนิคการทำให้เรานั้นไม่เครียดจากการดูข่าวนะ

ก็คือการสร้างสมดุลวิธีการคือการรับข่าวสารแบบหนึ่งต่อ
สองคือเมื่อดูข่าวหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวเครียด หรือว่าข่าวสารที่มันหดหู่ แล้วค่ะ

เลือกอีกสองข่าวให้มีอารมณ์เฉยสบายใจ
และอีกข่าวเป็นอารมณ์ที่แบบว่าสนุกตลก
มันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยไม่หดหูมากจนเกินไป
ดูตลอดข่าวเสร็จตอนบ่ายก็ดูคู่กัดสะบัดข่าวต่อ

ดีนะดูไทยรัฐทีวีเรามีข่าวทุกแบบแบบทุกประเภทเลย

เอาง่ายดูข่าวโควิดสักพักหนึ่ง

คุณจะเล่าข่าวนี้เพราะคุณจะทำอะไร

ดูตลอดข่าวดีที่สุด
แต่จะบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าดูตลอดข่าวแล้วมันยังช่วยไม่ได้จริง

ไปเป็นภาระของทางหน่วยงานภาครัฐแล้ว

การที่ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตอะมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นโรคจิตไงหลายคนอาจจะคิดว่า
ฉันไม่ได้เป็นโรคจิตฉันจะไม่โทรไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความ
เครียดหรืออะไรที่แบบต้องการปรึกษาได้หมด

อันนี้ต้องต้องถามตัวเองให้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดเครียดมากสุขภาพจิตไม่ดีชีวิตก็จะย่ำแย่ไปด้วย